เอาล่ะเอาใจคนรักการกินส้มตำกันหน่อยตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ
หลากหลายเมนูที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะร้านนี้เนี่ยมีเมนูส้มตำมาให้เลือกกว่าห้าร้อยเมนูด้วยกัน
นอกจากมีส้มตำธรรมดาแล้วก็ยังมีตำผักตำผลไม้ตำทะเลอีกมากมายหลากหลายกันเลยนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะใครที่ชอบส้มตำขอแนะนำให้รู้จักกับร้านประเสียนตำแหลกค่ะ
ตั้งอยู่ที่ริมถนนศรีจันทร์อำเภอเมืองขอนแก่น มีเมนูส้มตำให้เลือกมากถึง ห้าร้อยสิบเก้า เมนู
โอ้โหถ้าเยอะขนาดนี้นี่ครกแตกไปแล้วมั้ง
ตาแตกอะค่ะก่อนที่จะครกแตกเปิดเมนูให้ครบ
คุณผู้ชมไลน์มาบอกว่าคุณชนะน่าจะไปแข่งขันกินบ้างนะครับ
เพราะคุณคิดว่าคุณชนะจะชนะใช่ไหมคะ
คิดว่าจะชนะส่งไปได้ค่ะ
ไปเล่นไปผมเคยไปแข่งแล้วอะไรแบบ

ถ้ากินอึดกินทนกินเรื่อยเนี่ยผม
พอไหว โอ้โห ชนะ คุณชนะ

เจ้าของร้านร้านนี้ชื่อว่านางประเสียรนาคประเวทค่ะ
อายุสี่สิบสี่ปีขายส้มตำมานานยี่สิบห้าปีแล้ว
เริ่มต้นจากการขายอาหารอีสานธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ
แต่ด้วยความที่ชอบทานส้มตำเป็นชีวิตจิตใจ

เอาวัตถุดิบต่างมาดัดแปลงทำส้มตำ
ไม่ว่าจะเป็นมะขามคาปลีกล้วยถั่วพลูส้มโอ
ยังไม่หมดนะคะใบบัวบกแล้วก็ไข่มดแดง

อะไรอะไรมันก็อยู่ในส้มตำของเธอได้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วนอกจากนั้นก็นำแต่ละอย่าง

วัตถุดิบมาประกอบกับอาหารทะเล

ปูม้าสดก็มีกุ้งทะเลกุ้งฝอยหอยแคลงก็มีนะคะ
แล้วก็จะได้ส้มตำรสเด็ดชนิดที่ว่า
มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
นูขายดีตอนนี้จะเป็นตำกุ้งสดตำถาดตำไทยไข่เค็มตำตาตำใจตำช้ำในตำลืมไม่ลงตำสั่งนางค่ะ ตำตำตาตำใจกับตำช้ำในนี่คืออะไรเหรอคะ ตำช้ำในจะเอาใบบัวบกมาตำใส่ส้มตำด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตำสั่งนางจะเป็นผักชีฝรั่งมาใส่กับพวกส้มตำตำลาว
โอ้โหเมนูเยอะขนาดนี้
เมนูที่ร้านนี้เขาแนะนำ

ก็คือตำแหลกผลไม้ประเภทของเปรี้ยวค่ะ
คือสามารถนำไปแช่เย็นเป็นผลไม้ดองได้ด้วย
ยิ่งนานก็ยิ่งอร่อยไงมันจะได้เก็บไว้ได้นาน
ทีเดียวเก็บไว้ได้ทานได้หลายวัน
พร้อมกันนี้นะคะนางประเสียนก็บอกอีกด้วยว่า
การคิดเมนูต่างยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้แน่นอน
เพราะยังมีไอเดียใหม่มานำเสนอให้ลูกค้าได้เลือกสั่ง

จนอาจจะมีเมนูเพิ่มนับพันเมนูก็เป็นได้ค่ะ
สักครู่เห็นเป็นส้มตำส้มโอใช่ไหม

เพราะว่าเป็นไอเดียไงใครที่ได้ดูอยู่
ร้านนี้หน้าปงหน้าไปเดี๋ยวเราจะไปกัน